ในหลวงราชการที่เก้าทรงได้รับการยกย่องว่าเป็นอัครศิลปินนะคะ
ทำให้เหล่าบรรดานักร้องและนักดนตรีแถวหน้าของเมืองไทยค่ะ
รวมตัวกันเพื่อที่จะร้องเพลงซึ่งมีเพลงที่ชื่อว่าเพลงเพื่อพ่อ
ติดตามเรื่องนี้จากคุณเชอรี่รัตนภัยทูลค่ะ
ห่วงเวลานี้ยังคงเป็นช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าของประชาชนชาวไทย
กับการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งก็มีคนบันเทิงมากมายที่ออกมาแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ด้วยความจงรักภักดี ซึ่งรวมไปถึงนักร้องนักแต่งเพลง
บอย ไตรภูมิรัตน์ที่ได้แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
บทเพลงที่มีชื่อว่าบทเพลงของพ่อ
ซึ่งเดิมทีบทเพลงนี้ตั้งใจจะแต่งเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์
ในโอกาสทรงครองราชย์ครบ เจ็ดสิบ ปี
เพลงนี้ ความตั้งใจเดิมครั้งแรกเลยก็คือ
ทำในวาระโอกาส ฉลอง เจ็ดสิบ ปีพระองค์ทรงครองราชย์นะครับ
แต่ว่า พอเมื่อวันที่ สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย
เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคุณบุรินทร์ก็โทรมาเลยบอก
พี่ไตเพลงนี้เราต้องทำเพลงนี้ให้เสร็จแล้วล่ะรีบทำเพลงนี้

เพลงนี้ ครั้งแรกเลยตั้งชื่อว่าบทเพลงบทเพลงแห่งความสุข

พระองค์ ทุกครั้งที่เรานึกถึงเราก็จะรู้สึกมีความสุข
แต่ว่าเมื่อถูกเพลงนี้ถูกหยิบมาใช้ในช่วงเวลานี้
ก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่เหมาะกับกาลเทศะนะครับ
ก็เลยมันก็เลยเปลี่ยนชื่อเพลงเป็นบทเพลงของพ่อ หากฉันได้ร้อง บทเพลงถึงพ่อ ฉันคงจะขอ ร้องว่ารัก
เพลงนี้แรงบันดาลใจในการแต่งก็คือ
บทเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ทุกๆเพลงเลยนะครับ
ที่ที่เราได้ยินมาตั้งแต่เด็ก
ก็เราก็รู้สึกว่าบทเพลงที่พระองค์แต่งนี่ไพร้อแล้วก็
แล้วก็อยู่ใกล้ชิดกับเรามาโดยตลอดนะครับ
ก็เลยคิดว่าอยากจะแต่งเพลงที่ เป็นแง่มุมนี้แหละ
แง่มุมที่เราได้ใกล้ชิดกับพระองค์โดยที่เราไม่รู้ตัว
ซึ่งบรรยากาศภายในห้องบันทึกเสียง
วินาทีที่เหล่าศิลปินได้มารวมตัวกัน
เพื่อถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกผ่านบทเพลงในครั้งนี้
เต็มไปด้วยรอยน้ำตาแห่งความโศกเศร้า
แต่ทุกคนก็ต้องเก็บความเสียใจเอาไว้ภายใน
เพื่อทำหน้าที่ศิลปินให้ดีที่สุดผ่านบทเพลงของพ่อ
เป็นที่ทราบดีนะครับในเหล่านักดนตรีศิลปินทั้งหลายเนี่ย
ว่าพระองค์ ทรงพระปรีชาสามารถ ในระดับ อัจฉริยะนะครับ
ที่ทรงแต่งเพลงมากมาย คือ เรา โชคดีจังเลยใน
ยิ่งในฐานะของคนแต่งเพลงเนี่ยที่มีต้นแบบเป็นนักแต่งเพลง

นอกจากจะน้อมนำพระปรีชาสามารถทางด้านการทรงดนตรีของพระองค์เป็นต้นแบบในการทำงานแล้ว
บอย ไตรภูมิรัตน์ยังน้อมนำคำสอนของพระองค์เรื่องความพอเพียงมาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตตลอดมา
มี หลักธรรมข้อหนึ่งนะครับที่ พระองค์ได้มอบให้กับประชาชน
ผมรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มาก
และพระองค์เป็นพระองค์แรกที่ได้พูดเรื่องนี้ในโลกนี้เลยนะครับ
ก็คือปรัชญาความพอเพียง
พระองค์ บอกให้เราดำเนิน เดินทางสายกลาง ค่ะ
ยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้
หลักคิดสองข้อนี้เป็นข้อที่มันทำให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข
เพลง บอย ไตรภูมิรัตน์ หากฉันได้ร้อง บทเพลงถึงพ่อ
ฉันคงจะขอ ร้องว่ารักพอสุดหัวใจ
มาช่วยกันร้อง แสดงความรักที่มาก
ให้ทุกท่วงทำนองให้ทุกคำที่ร้อง
ให้เปล่งออกมาจากความรักของ
หัวใจคนไทย